ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับแม่ลูกคู่หนึ่งที่กาญจนบุรี นะครับ ค่ะ
คือเมื่อวานนี้ตอนประมาณเที่ยงนะครับ
บริเวณถนนริมคลองชลประธานหวายเหนียวที่พื้นที่ตำบลหวายเหนียวอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
นี้ค่ะ นี่ฮะ คือมี ภาพจากกล้องหน้ารถที่เขา ถ่ายไว้ได้
เห็นว่าขับมาแล้วก็ เสียหลักพุ่งไปเลย
เนี่ยฮะค่ะคือหน้ารถเนี่ยทิ้มลงไปในคลองเลยใช่
ท้ายรถเนี่ยยังโผล่ขึ้นมาอยู่นะครับ รถคันนี้มากันสองแม่ลูกนะครับ
ลูกชายอายุหนึ่งขวบห้าเดือนเท่านั้นนะครับ และนี่เป็นภาพในช่วงที่ชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็ไปช่วยกันนะครับคลองเนี้ย กว้างประมาณสิบเมตรนะครับ น้ำนี่ก็ลึกพอสมควรนะครับ
มีผู้ที่ไปช่วยทุบกระจกรถแล้วก็นำตัวเด็กชายวัยหนึ่งขวบห้าเดือน
ที่เป็นลูกของหญิงสาวที่ขับรถเนี่ยขึ้นมาได้

โอ้โหคือกว่าที่จะมาช่วยกันอีกทีนึงเนี่ยนะครับ
ก็ใช้เวลาอยู่สักสิบห้านาที
ถึงเอาแม่ออกมาจากรถได้
เจ้าหน้าที่พยายามช่วยปั๊มหัวใจแล้วครับ
แต่สุดท้ายช่วยไม่ทันนะครับเสียชีวิต
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ได้ไปคุยกับนายประวิทย์จันขำอายุสามสิบสองปี

ที่รถพุ่งลงไปเลยเนี่ยนะครับ
นายประวิทย์เนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้
เสาร์ยี่สิบหกตุลาคมนะครับประมาณเที่ยงครึ่ง

ขับรถยนต์ไปรับลูกสาวกลับจากเรียนพิเศษ
มาถึงจุดเกิดเหตุเห็นว่าเอ๊ะมีคนกำลังมุงอะไรดูกันอยู่

เมื่อสักครู่เห็นมือใช่ไหมแผลเต็มเลยนะ

คุณประวิทย์บอกว่าพอจอดรถลงไปดูเห็นว่ามีรถเก๋งคันหนึ่ง
พุ่งตกลงไปในน้ำน้ำท่วมเกือบมิดคันแล้ว
ตอนนั้นยังไม่เห็นว่ามีใครติดอยู่ในรถหรือไม่
แต่คิดว่าต้องมีแน่
คว้าท่อนเหล็กแล้วกระโดดลงไปในน้ำไปถึงรถ
ใช้ท่อนเหล็กทุบกระจกหลังรถเห็นไหม
ระหว่างที่ทุบเนี่ยเห็นแล้วที่ท้ายรถมีเด็กผู้ชายอยู่คนหนึ่ง

กระจกมันก็แตกเป็นรูแล้วแต่รูมันเล็กมาก

ตัดสินใจเอามือดีกว่ามือสองข้างเนี่ยทุบต่อทุบทุบทุบทุบทุบ
ช่วยเอาตัวเด็กออกมาได้อุ้มเด็กขึ้นมาบนฝั่ง
คือเด็กเนี่ยยังไม่เจ็บเลยนะไม่บาดเจ็บอะไรเลยนะครับ
ก็ยังมีสติอยู่ยังไม่ได้สลบอะไร
มีแม่เด็กอีกคนนึงติดอยู่ในรถ
ใช้เวลาอีกสิบห้านาทีถึงนำออกมาได้
เพราะว่าแม่เขาอยู่เบาะคนขับหน้ารถมันทิ้มลงไปเลยนะฮะ
นำส่งโรงพยาบาลนะครับพยายามช่วยปั๊มหัวใจแล้ว
แต่ว่าสุดท้ายช่วยไม่ทันนะครับเสียชีวิต
คุณประวิทย์บอกว่าวินาทีที่เข้าไปช่วยเหลือเด็ก
ตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่ายังไงต้องช่วยเด็กออกมาให้ได้
เพราะว่าตอนทุบกระจกหลังรถเนี่ยเห็นเด็กแล้วไม่คำนึงถึงเรื่องอื่นเลย
นี่ฮะแผลเนี่ยฮะที่มือเนี่ยนะครับคือใช้เหล็กทุบแล้วมันไม่ได้ผลอะ
เขาก็ใช้มือต่อนะครับเพื่อจะขยายรูกระจกให้มันกว้างขึ้น
ทั้งทุบทั้งงัดทั้งแงะเนี่ยนะครับ
มือซ้ายเนี่ยเย็บไปแปดเข็มมือขวาเย็บอีกหกเข็ม
พอรถเริ่มจมเราก็รีบทุบเพราะว่ากลัวกลัวเด็กจะเป็นอะไร
แต่แต่เด็กจมไปในน้ำพัก แต่กระจกก็แตกแล้วผมก็เลยเอามือดันลงไป
ก็คือว่าไม่ได้กลัวเจ็บ ไม่ได้ไม่ได้กลัวเขาไม่ได้กลัว
เราแค่อยากช่วยคือเราไม่ได้หวังอะไรคือเราแค่คนไทยเหมือนกัน

ถามว่าคุ้มค่าไหมคุ้มครับกับชีวิตหนึ่งถึง

คุณแม่ของคนขับรถที่เสียชีวิตนะครับซึ่งก็คือยายของหนูน้อย
วัยหนึ่งขวบห้าเดือน วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับเราด้วยนะครับ
บอกว่าลูกสาวนี่ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว นะเนื่องจากแยกทางกับสามี
ตั้งแต่ลูกเนี่ยอายุได้สามเดือนนะครับก็เลี้ยงดูลูกชายมาคนเดียว
เป็นคนรักลูกมากเป็นเสาหลักของครอบครัวรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้าน
เช้าเมื่อวานนี้ไปกันกับคนในครอบครัวนะครับไปทำบุญทอดกระถิ่นกัน
เพลพระกันที่วัดแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรี เสร็จเลี้ยงเพลงพระแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
ลูกสาวเนี่ยก็แยกมากับหลานชายเพื่อจะเอากล่องโฟมใส่น้ำส้มที่ยืมคนอื่นมาเนี่ยไปคืน
นั่นแหละมีคนโทรมาบอกว่าลูกสาวขับรถตกคลองแล้วก็เสียชีวิต
ยืนยันว่าไม่มีเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์อะไรแน่นอนเพราะว่าเพิ่งไปวัดกันมานะ
แล้วปกติลูกสาวไม่ใช่คนขับรถเร็วยิ่งมีลูกนั่งรถไปด้วยแบบนี้เนี่ยไม่ได้ขับเร็วแน่นอนนะ
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเอาเป็นว่าทางคุณแม่บอกว่าตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้
ที่ยากที่สุดในตอนนี้ก็คือก็ต้องเลี้ยงหลานต่อไปและจะบอกหลานชายอย่างไร
ถ้าวันหนึ่งหลานชายถามว่าแม่เขาเป็นอะไรตาย
รักลูกมากรักเราโทรหาเราตลอดแม่กินข้าวยังกินยายังมันรักเรามาก
ใช่ทำงานหาเงินครอบครัวทั้งทั้งหมดทั้งพ่อมันเราแล้วก็ลูกมันแล้วก็น้องมัน
มันก็ต้องเดินต่อไป เรายังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจอยู่ เราก็จะทำไปเรื่อยไป เลี้ยงหลานให้ดีที่สุด
คุณแม่อายุห้าสิบสามนะฮะลูกสาวที่เสียชีวิตเพิ่งสามสิบหกเท่านั้นนะครับ
ตำรวจบอกว่าก็ต้องไปตรวจสอบแล้วฮะ
พยานหลักฐานต่างหลักฐานตอนนี้ที่ได้ก็คือกล้องหน้ารถกล้องวงจรปิดในพื้นที่นะครับ
ตอนนี้เท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นก็คือนางสาวสุนีที่ขับรถ
ขับมาถึงจุดเกิดเหตุก็เสียหลักพุ่งตกคลองลงไปเลยนะครับ
ไม่มีคู่กรณีนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใครนะครับ